คุณผู้ชมฮะข่าวเที่ยงวันนี้เราเริ่มต้นด้วยภาพนี้ก่อนเลยละกันครับ
พระอาทิตย์ทรงกรด นี่ฮะเกิดขึ้นตอนนี้เลยถ้าคุณผู้ชมได้มองขึ้นไป ใช่
ก็มีทั้งเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติมีทั้งเรื่องของความเชื่อ

ว่าทางวิทยาศาสตร์จริงมันเกิดขึ้นได้ยังไง

คุณผู้ชมแงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกัน
ปรากฏการณ์นี้ถือว่าเกิดขึ้นยาก
แสงอาทิตย์กระทบกับผลึกน้ำแข็ง

ที่มุม ยี่สิบสอง องศาจากดวงอาทิตย์

บางท่านยังไม่เคยสังเกตเลย

สีน้ำเงินอยู่วงนอก
พบมากในช่วงที่ ฝนหลงฤดู
แต่ถ้าเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎในวันไหน

และอาจจะไม่มีฝนตกนะครับ

ถ้าเกิดว่าเป็นตามหลักความเชื่อ

แล้วจะเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์บ้านเมือง

จะช่วยคลี่คลายพวกเงื่อนปมปัญหาสารพัด

ให้ก้าวข้ามผ่านพ้นวิกฤตทั้งหมดไปได้

บ้านเราช่วงนี้มีสถานการณ์บ้านเมืองอยู่นะครับ

ทรงกรดก็คือกรดของพระสงฆ์นะฮะ

ดังนั้นก็เป็นความเชื่อเรื่องของรางดี

ก็นี่แหละแล้วยิ่งถ้าเกิดว่า

เวลาเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นระหว่างพิธีเนี่ยนะ

เป็นมงคลยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะคะ
เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติตอนนี้แล้วนะฮะ
คุณผู้ชม เงยขึ้นไปมองบนท้องฟ้าแล้ว

เพราะว่ากรมอุตุยังคงเตือนว่าฝนอาจจะถล่มทั่วไทย สี่สิบสอง จังหวัด
เพราะว่าร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างด้วย
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอันดามัน

ลักษณะเช่นนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคอีสานตอนล่างด้วยรวมถึงภาคใต้ด้วย

ก็ปรากฏการณ์เรื่องของพระอาทิตย์ทรงกรด
ส่วนใหญ่มักจะเกิดในช่วงเวลาสักประมาณสิบโมง

เป็นช่วงที่ความร้อนยังไม่ร้อนจัดมากนัก

แต่ว่าแสงของดวงอาทิตย์มันมีความสว่างมากกว่า
ก็เลยจะเห็นชัดเจนกว่านั่นเองนะคะ